เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา

แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โห ไทยแลนด์

ชาติสวยๆอากาศเย็นๆและไอหมอกขาวๆกับอักกัน
ที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีครับ

ทำหน้าที่หัวหน้าหน่วยที่นี่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทองภูมิที่ทบหนึ่งน้ำดิบครับ
ในบริเวณพื้นที่อุทยานแห่งชาตินี้เนี่ยมีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
ของเราก็มีเนินกุดดอยตรงนี้ฮะเนินกุดดอยช้างเผือก
เริ่มก่อตั้งมาเป็นอุทยานแห่งชาติได้ยังไง?
เมื่อปี สามสี่ นะครับกรมป่าไม้มีการสำรวจนะครับ
โดยมีนายสุนทรวิทิตนันทกิจสำรวจมาเรื่อยแล้วก็มา
ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติ ปีห้าสองครับ
มีเนื้อที่ทั้งหมดก็เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น
ไฟนี้เราใช้ไฟโซลาร์เซลล์ ไฟปั่น ครับผม
ใครจะมาเที่ยวที่นี่ย้ำเลยนะครับว่า
วางแผนเรื่องการชาร์จอุปกรณ์ต่างๆมาให้ดี
ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูป
เพราะภายในอุทยานเปิดไฟให้ใช้แค่สามชั่วโมงเท่านั้น
เปิดหกโมงเย็นปิดสามทุ่ม แล้วเปิดอีกทีหนึ่งหกโมงเช้า ครับ

แถมยังเป็นไฟที่ปั่นเองกำลังไฟก็จะน้อย
อาจชาร์จอุปกรณ์บางอย่างไม่ได้
และที่สำคัญอีกอย่างก็คือไฟฉายที่ต้องเตรียมมาด้วย
สำหรับการเดินทางภายในอุทยานช่วงหลังสามทุ่มหรือเช้ามืดนั่นเองครับ
จุดชมวิวจะมีสองจุดตรงนี้ที่เรายืนอยู่เดี๋ยวเดินไปนิดนึง

วิวเห็นน้ำเห็นเขาเห็น เมฆลอยอะไรอย่างเงี้ย
เห็น ถ้าอากาศดีก็จะเห็นน้ำของเขื่อนเขาแหลม

มาเราจะมองเห็นหมดเลย
เขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลม
เป็นเขื่อนหินแห่งแรกของเมืองไทย
ที่สร้างปิดกั้นแม่น้ำแควร์น้อย
ใช้ประโยชน์ทั้งการกักเก็บน้ำเพื่อการเกษตร
และการผลิตไฟฟ้าอีกด้วยครับ
ตัวนี้ที่ว่า เรียกเดือนกุดดอยนะครับ
แล้วก็มีต้นกูดดอยที่ว่าเป็น ไหน
ไฮไลท์นี่นะฮะส้วมกุดดอยของเรา

คือถ้าแรงเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้
จะอยู่ สูง มี ความชื้นครับ ผมสูงหน่อย อากาศ หนาวชื้น
และนี่ก็คือที่มาที่ไปของเนินกุดดอยฮะคุณผู้ชม

ไปเลยดีกว่าครับพี่คำ เนินกุดดอยครับ
ครับผม ครับจุดนี้ก็คือเนินกูดดอยนะครับ จะมองเห็นเขื่อนนะครับ ถ้า

มาตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราสามารถเห็นเขาช้างเผือกได้เหมือนกัน
ตรงนี้คือใกล้มาก ใกล้มาก ไม่เคยเห็นแบบใกล้ขนาดนี้เหมือนกัน ครับผม
เพราะปกติคือเราเดินขึ้นไปมันก็ไม่ได้เห็นวิวขนาดนี้นะครับ
เขาช้างเผือกเป็นอีกหนึ่งเส้นทางในฝันของคนที่ชอบการผจญภัยและการเดินเขา
ซึ่งทางอุทยานจะเปิดให้จองเพื่อเข้าไปเดินเขาและพักค้างแรมแบบแพ็กเกจสองวันหนึ่งคืน
ปีหนึ่งเพียงแค่ สองถึงสาม เดือนเท่านั้นครับในช่วงหน้าหนาวแบบนี้
ถ้าใครมาพักที่นี่ก็สามารถเดินมาดูวิวเขาช้างเผือกตรงนี้ได้ ครับได้ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเปิดฤดูท่องเที่ยวเขาช้างเผือกแล้ว
ใครสนใจรีบลงชื่อจองเลยครับ
แต่ถ้าใครยังแรงไม่พอรอไม่ไหวมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ
ก็จะได้เห็นวิวเขาช้างเผือกสวยใกล้แบบนี้ครับ
นี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของอุทยานชาติทองผาภูมิบ้านทาซานครับผม
บ้านทาซานคือคือยังไงเราต้องแต่งชุดทาซานแล้วขึ้นมาอยู่

มันลักษณะวัฒนธรรมคือสูงขึ้นอยู่บนต้นไม้ครับผม

บ้านทาซานเจ้าบ้านทาซานเนี่ยมีทั้งหมดเอ่อกี่หลังครับ
หกหลังครับผม

ใครแบบไม่ชอบ feel แบบกางเต็นท์เบื่อแล้ว
หรือว่านอนบ้านพักธรรมดามันมันธรรมดาไป

อันนี้ก็จะแบบว่าขึ้นไปอยู่ บนต้นไม้เลย

โอ้อันนี้เราก็ไม่ได้ตัดต้นมงต้นไม้อะไรเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ตัดฮะ

และตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนบ้านทาซานแล้วนะครับคุณผู้ชม
สำหรับคนที่เคยฝันว่าอยากมีบ้านต้นไม้
บ้านทาซานหลังนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ

ราคาคืนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น
ก็จะได้สัมผัสกับธรรมชาติและวิวสวยแบบนี้

แต่ว่าโชคร้ายหน่อยคือตอนนี้เนี่ยเขาปิดปรับปรุงอยู่

เราก็เลยไม่สามารถเข้าไปดูในห้องนอนได้นะครับ
แต่ว่าเข้าไปดูในห้องนอนไม่ได้ไม่เป็นไร
เพราะว่าวิวข้างบนนี้เนี่ยสวยงามมาก
คือเหมือนเราตื่นมาเสร็จเปิดประตูห้องมาปั๊บ

สำหรับใครที่จะมาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจ
โดยเฉพาะคนที่มีเวลาค่อนข้างจำกัด
และอยากจะดื่มดำธรรมชาติอยากจะเสพธรรมชาติ

คือไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีบริเวณเนินกูดดอยนะครับ
ที่สามารถมองออกไปเห็นวิวเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือว่าเขื่อนเขาแหลม
รวมไปถึงจุดชมวิวเนินช้างเผือก
ที่สามารถมองเห็นเขาช้างเผือกได้เต็มๆแบบทั้งลูก
และนอกจากธรรมชาติที่สวยงามแล้วที่นี่เนี่ยเขาก็ยังมีบริเวณของที่พงที่พัก
เหมาะมากๆที่จะมากางตรงกางเต็นท์หรือว่าถ้าใครไม่ชอบกางเต็นท์ก็จะมีบ้านพักรับรองแบบว่าเป็นหลังเลยก็มีเหมือนกัน
สำหรับใครที่สนใจอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย ยังไงก็ลองแวะมากันดูกับที่นี่

เพื่อไปไว้พระธาศักดิ์ศิษย์แห่งทองพาภูมิทั้งลึกลายและดูกันที่กดไว้จากการอย่างดีที่สนใจ
ใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับการบุกน้ำปีนเขาเพื่อไปไหว้พระธาตุศักดิ์สิทธิ์แห่งทองผาภูมิ ทั้งลึกลับ สวยงาม และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังศรัทธา พระธาตุโบอ่องครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป